มีวัยรุ่นสองกลุ่มมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน
หลังจากที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงสถานบริการแห่งหนึ่ง
แล้วก็ออกมาทำร้ายกันที่บริเวณลานจอดรถ
ถึงขั้นยิงกันแล้วมีผู้บาดเจ็บ
สาหัสหนึ่งคนเสียชีวิตอีกหนึ่งคนด้วยกัน

เจ้าหน้าที่พยาบาลกำลังช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายวีรพัฒน์ณัฐวีอายุ สามสิบสาม ปี
หลังถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัดแต่เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นประมาณตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมา
บริเวณลานจอดรถของสถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่งในตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรี
นอกจากนายวีรพัฒน์แล้วยังมีนายพานุพันธ์อินทริศถูกยิงเข้าที่ชายโครงขวา
นอกจากนี้นายสมนึกพุทธรัฐอายุ สามสิบสี่ ปี มีบาดแผลถูกตีเข้าที่คิ้วด้านขวาบาดเจ็บ
และอยู่ในอาการมึนเมาส่วนในที่เกิดเหตุพบเสื้อเปื้อนเลือด
และปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดศูนย์ สองปลอก สถานบันเทิงแห่งนี้ชั้น สอ
เปิดเป็นผับส่วนชั้นล่างเป็นอาบอบนวดในที่เกิดเหตุบริเวณลานจอดรถ
มีกล้องวงจรปิดมากกว่าหกตัวด้านผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ไม่รู้ว่าผิดใจอะไรกันในผับ
แต่พอออกมาก็เห็นน้องเข้าไปขอโทษกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว
แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ด้านแฟนสาวของนายพานุพันธ์ที่ถูกยิงเข้าที่ชายโครงอาการสาหัสเล่าว่า
ตอนนี้แฟนนุ่มรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
เนื่องจากกระสุนทะลุเข้าปอด
แต่ตอนเกิดเหตุพยายามเรียกให้แฟนนุ่มออกมาจากจุดเกิดเหตุแล้ว
แต่ก็จะช่วยเพื่อนสุดท้ายถูกยิงบาดเจ็บ
หลังจากที่สถานบันเทิงได้ทำการปิด
กลุ่มผู้ก่อเหตุมาด้วยกันประมาณสี่คน

ขณะที่กลุ่มผู้ถูกยิงมาด้วยกันสี่คน
ระหว่างที่ทุกคนกำลังแยกย้ายกันกลับบ้าน
นายสมนึกคนที่บาดเจ็บคิ้วแตกเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ถูกยิง
ได้เดินเข้าไปขอโทษกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ซึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุบางส่วนได้ตกลงรับคำขอโทษแล้ว
แต่หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุที่อยู่อีกฝั่งกลับชักปืนมายิงนายเวียรพัฒน์เข้าที่ท้ายถอยหนึ่งนัด
และยิงนายพานุพันธ์เข้าที่ชายโครงด้านขวาหนึ่งนัด
ขณะที่นายสมนึกคนที่เข้าไปขอโทษก็ถูกคู่กรณีเอาขวดแก้วตีจนคิ้วแตกแล้วถูกรุมกระทืบ
ด้านกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนก็ขึ้นรถเก๋งสีดำขับออกจากที่เกิดเหตุไปอย่างรวดเร็ว
ส่วนทางด้านของคดีตำรวจสภ.แสนสุขเรียกนายสมนึกและพยานที่เห็นเหตุการณ์เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมแล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุเพื่อนำผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีทางกฎหมายโดยเร็ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน